สถานการณ์โควิด สิบเก้า เรื่องใหญ่ของคนไทยในช่วงเวลานี้
พรุ่งนี้ใครลงทะเบียนเอาไว้อย่าลืมไปฉีดวัคซีนกัน
ใช่ค่ะทั้งไทยร่วมใจในส่วนของกรุงเทพนะคะและลงทะเบียนผ่านหมอพร้อมทั่วประเทศนะคะ

เนี่ยนี่แหละวิธีเดียวในการแก้ไขปัญหาในช่วงเวลานี้นะฮะ ใช่ค่ะ
ดูที่ตลาดสดธรรมโรธพินิษฐ์ประตูน้ำก่อนนะครับในกรุงเทพนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ชาวตลาดชาวบ้านในพื้นที่ออกมาประท้วงมาเรียกร้องกันอยู่ที่หน้าตลาด
คือชาวบ้านบอกว่าทางสำนักงานเขตทางกรทมเนี่ยนัดเอาไว้ว่าวันพรุ่งนี้
จันทร์ที่เจ็ดมิถุนายน จะมาตั้งจุด ตรวจคัดกรองเชิงรุกให้
เพราะว่าในระแวกแถวนี้เนี่ยโอ้โหอย่างย่านประตูน้ำที่ทราบข่าว
มีคนติดโควิดสิบเก้า สี่สิบ ห้าสิบ คนแล้ว

พอทางกรทมบอกว่าเดี๋ยวจะมาตรวจเชิงลุกให้นะ
ลงทะเบียนอะไรกันไว้แจ้งชื่อไว้เนี่ยสองร้อยกว่าคน
อยู่ดีแจ้งมาบอกว่าอาจจะไม่มาแล้วนะ

เขาก็อยากรู้กันว่าเขาจะติดหรือไม่ติดอะไรยังไง
ที่มารวมตัวกันวันนี้ก็เนื่องจากว่าทางก
ตลาดประตูน้ำวันที่เจ็ดก็
คือพรุ่งนี้นะครับแต่เมื่อวานนะครับ

จากว่ามันมีผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมมากขึ้นในขณะนี้
บริเวณนี้เพราะว่าช่วงหลังเนี่ยผมได้ไปทำงานอาสากับทางกลุ่มเส้นได้
เลยมีข้อมูลตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นมา
ล่าสุดนะครับพอทราบข่าวทางภูมิในการสำนักงานเขตรัชเทวีนะครับ
เจ้าของพื้นที่ก็เลยโทรมาแจ้งกับกลุ่มชาวบ้านแล้ว
ประชาชนพ่อค้าแม่ค้าบอกว่าไม่ยกเลิก
ยืนยันว่าเดี๋ยวมาตรวจให้เหมือนเดิม
จะตรวจเนี่ยพรุ่งนี้นะครับคนไทยสองร้อยคนในพื้นที่ประตูน้ำตลาดสดธรรมโรธพินิษฐ์
มีต่างด้าวอีกห้าสิบคนรวมเป็นสองร้อยห้าสิบคน
พอได้ทราบข่าวทุกคนก็เลยสบายใจแล้วก็พอใจแล้ว

เพราะว่าเขาทราบข่าวว่าในพื้นที่เนี่ยติดเชื้อโควิดกันไปหลายคน
อย่างน้อยเนี่ยตัวเขาจะได้รู้ว่าเขาติดหรือไม่ติด
หรือถ้าเขาไม่ติดคนรอบข้างเขาเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าติดหรือไม่ติด

นะคะครับทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมจำได้ไหมคะ
มีผู้ใหญ่บ้านท่านหนึ่งที่จังหวัดแพร่ค่ะที่ไปฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้า
แล้วก็เสียชีวิตน่ะนะคะนี่นะคะท่านนี้นะคะผู้ใหญ่อุดรเย็นจิตค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่หกบ้านทุ่งล้อมตำบลห้วยม้าอำเภอเมืองแพร่
คือผู้ใหญ่อุดรเนี่ยก็เป็นตัวอย่างให้กับลูกบ้าน
ก็เลยไปฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้า ฉีดวัคซีนสิบเจ็ดพฤษภาคม
อุดรเสียชีวิตคืนวันที่สิบแปดพฤษภาคม
ทีนี้ค่ะทางสาธารณสุขจังหวัดแพร่ส่งศพไปตรวจ
ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีผลการตรวจบอกว่ามีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ
เพราะว่าผู้ใหญ่อุดรเนี่ยมีโรคประจำตัวคือโรคไทรอยด์
หลังจากฉีดวัคซีนผู้ใหญ่ไม่ได้พัก
เพราะว่าผู้ใหญ่ยังต้องทำงานแล้วทำงานหนัก

หมายความว่าการฉีดวัคซีนมีส่วนเกี่ยวข้อง
ดังนั้นสปสชอนุมัติจ่ายเงินเยียวยา
ให้กับครอบครัวของผู้ใหญ่อุดรเป็นจำนวนเงินสี่แสนบาทนะคะ
จะมีการนำเงินไปมอบให้ครอบครัวของผู้ใหญ่อุดร
ภายในห้าวันนะคะภายในห้าวัน

ก็ขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ให้ความช่วยเหลือ
เงินที่ได้มาก็จะแบ่งให้กับลูกเป็นทุนการศึกษา
คนหนึ่งอายุสิบขวบคนหนึ่งอายุสิบสี่นะคะ
ภรรยาบอกว่าก็สามีทำงานหนักอะค่ะ
เป็นเสาหลักดูแลครอบครัว

ไม่มีสามีไปก็จะเป็นเสาหลักแทน

สปสชอนุมัติจ่ายนะคะ สี่แสนบาทค่ะ
ก็ยื่นที่สปสชได้นะครับตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าวันนี้นะครับ
สบคแถลงนะครับท่านผู้ชมครับตัวเลขผู้ป่วยรายใหม่เนี่ย
สองพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายนะครับเป็นติดเชื้อในประเทศ สองพันหกสิบเจ็ด
ติดจากเรือนจำหกร้อยสี่ยอดผู้ป่วยสะสมของไทยตั้งแต่ระบาดครั้งแรกเลยนะครับ
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ราย วันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม ยี่สิบสาม ศพนะครับ
ตัวเลขผู้เสียชีวิตตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก ศพ
เกี่ยวกับเรื่องแรงงานต่างด้าวและคนไทยที่ยังพบลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย
การป้องกันเนี่ยมันก็ยากนะฮะ
โดยเฉพาะเข้ามาแล้วถ้ามีโควิดสิบเก้าเนี่ยทีนี้
จะเป็นการกระจายตัวนี่คือสิ่งที่เป็นห่วงแต่ก็ต้องหาทางป้องกันกัน
ในกรุงเทพมหานครวันนี้สบคบอกว่า
คลัสเตอร์หรือว่ากลุ่มก้อนที่ต้องเฝ้าระวังโควิดสิบเก้า
ตอนนี้เพิ่มเป็นหกสิบสามแห่งแล้วนะครับ
แห่งเนี่ยเป็นกลุ่มเฝ้าระวังสูงสุดสี่สิบแปดแห่งนะครับ
อยู่ในพื้นที่หลายเขตด้วยกันหลักก็คือแคมป์คนงานก่อสร้าง
แล้วก็ชุมชนหรือว่าพื้นที่ตลาดต่างนี่นะครับท่านผู้ชมครับ
คนงานในพื้นที่กรุงเทพเนี่ยมีทั้งหมดสามร้อยหกสิบเจ็ดแห่ง
ไปตรวจเชิงลุกเนี่ยพบว่า ไม่พบโควิดสิบเก้า
แห่งแล้วก็ ไม่ผ่านเนี่ยคือพบว่าจะต้องมีการตรวจสอบ
ว่าตรวจเชิงลุกหรือว่าต้องกักกันกันเนี่ยเก้าสิบเจ็ดแห่งด้วยกันนะฮะ
ทีนี้ค่ะมาดูเรื่องของวัคซีนนะคะสำหรับคนที่ลงทะเบียนเอาไว้ผ่านหมอพร้อมนะคะ
ที่เป็นผู้สูงอายุและผู้ป่วยเจ็ดกลุ่มโรค
พรุ่งนี้จะได้ฉีดวัคซีนเข็มแรกทั่วประเทศ
นะคะในส่วนของกรุงเทพหานครที่ลงทะเบียนผ่านช่องทางของกรุงเทพ
พรุ่งนี้ก็จะได้ฉีดวันแรกเหมือนกันนะคะ
ผู้ว่าราชการกรุงเทพหานครไปตรวจเยี่ยมหน่วยร่วมมือบริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
เป็นหนึ่งในยี่สิบห้าหน่วยนะคะ
ที่จะเป็นหน่วยให้บริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
หน่วยตรงนี้ค่ะตั้งใจจะฉีดวัคซีนให้ได้
ประมาณสัก หนึ่งพันถึงสองพัน คนต่อวัน เก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น

ส่วนพรุ่งนี้หน่วยบริการทั้ง ยี่สิบห้า หน่วย
ก็พร้อมให้บริการประชาชนที่ลงทะเบียนผ่านระบบไทยร่วมใจ
เพื่อยืนยันเวลาสถานที่ตามที่นัดหมาย
ยืนยันว่าได้รับการฉีดวัคซีนทุกคนแน่นอน

มิถุนายนจะได้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
ก็คือตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะสามารถให้บริการได้
ประมาณ สามหมื่นแปดพัน ถึง ห้าหมื่น คนต่อวัน
ตอนนี้ก็จะเพิ่มศักยภาพ
รองรับประชาชนให้ได้ เจ็ดหมื่น คนต่อวัน
แต่ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนวัคซีน
ที่ได้รับการจัดสรรจากกระทรวงสาธารณสุขนะคะ

สำหรับผู้ที่อายุเกินหกสิบปี
และเป็นผู้ป่วยกลุ่มโรคเจ็ดกลุ่มโรค
ที่อยู่ในกรุงเทพแล้วก็ไม่ได้ลงทะเบียนกับหมอพร้อม
หมอพร้อมหยุดรับการลงทะเบียนไปแล้ว
ทำยังไงต่อมีคนตกค้างเยอะ
ผู้ว่ากอทมบอกว่าให้มาลงผ่านทางไทยร่วมใจค่ะ
ลงทะเบียนผ่านระบบไทยร่วมใจแทนนะคะ
ส่วนคนที่ลงทะเบียนผ่านหมอพร้อมเอาไว้ทั่วประเทศนะคะ
สำหรับผู้สูงอายุและผู้ป่วยเจ็ดกลุ่มโรคนะคะ
พรุ่งนี้ก็จะฉีดวัคซีนเข็มแรกเหมือนกัน
ที่ขอนแก่นก็พร้อมให้บริการทั้ง ยี่สิบเจ็ด จุดนะคะ

จังหวัดอื่นก็เตรียมความพร้อมเอาไว้เหมือนกัน
เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้เช้าค่ะแปดโมงครึ่งค่ะ
นายกรัฐมนตรีจะคิกออฟฉีดวัคซีน

ก็จะมีการมอบนโยบายผ่านวีดีโอคอนเฟอร์เนสนะคะ
ไปยังสถานที่ฉีดวัคซีนใหญ่ของทุกจังหวัดค่ะ